ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปขับรถจอดรถรอติดไฟแดงค่ะพี่ปอ
แล้วรถคันหน้าคือมันเขียวแล้วไง
รถคันหน้าเขาไม่ไปเอ๊ะมันก็ไม่แปลกนะถ้าเราจะบีบแต่เตือน
บางทีเขาอาจจะมัวก้มดูโทรศัพท์อะไรแบบนี้

สาวคนนี้เธอเตือนค่ะสั้นติ๊ดเดียวจริง
แล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ

โอ้ งงเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวหลายคนบอกเห็นคลิปนี้แล้ว
เฮ้ยใส่เกียร์ผิด หรือพี่ ตั้งใจ ใช่ เปล่า อ่า
แต่ถ้าสมมุติว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมพี่ไปโน่นเลย หายไปเลยค่ะ ค่ะ
โอ้โหแบบไปอย่างเร็วเลยเลี้ยวขวาฟ้าไป
นี่แหละค่ะเหตุการณ์นี้นะคะผู้เสียหาย
เขาบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
สักช่วงเวลาประมาณบ่ายสองครึ่ง
แถวถนนตรงนี้เป็นถนนเส้นสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ

ที่จอดรอสัญญาณไฟจราจรท้ายรถคันนี้ ค่ะ
ไฟเขียวไม่ไปอะก็บีบแต่เตือนนิดเดียว

โอ้โหไม่น่าเลยเธอคงคิดนะนะไม่น่าจะบีบแต่เตือนเลยนะคะ
เธอบอกว่าแหมไม่แน่ใจนะว่าตกลงแล้ว
คือใส่เกียร์ผิดหรือตั้งใจถอยมาชนเธอกันแน่
แต่รู้แต่ว่าเขาไปแล้วอะค่ะ

คุณมดอายุยี่สิบเก้าปีเล่าให้ฟังต่อกับทีมข่าวว่า

เธอบอกเธอบีบแต่เตือนไม่ได้บีบแต่ด่า
บีบแบบสั้นครั้งเดียวเท่านั้น
เพื่อที่จะให้เขารู้แล้วก็ขับรถออกไป
แต่ไม่รู้แหละว่าเขาตกใจหรือโกรธอะไรเธอ
ถอยมาชนเธอซะแบบนี้จนรถเธอได้รับความเสียหายนะคะ
ตอนนี้เจ้าตัวบอกว่าล่าสุดมีการไปลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้แล้วนะคะที่สพท่ากาศยานสุวรรณภูมิ

แล้วก็ไปสอบถามความคืบหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้คำตอบมาว่าตอนนี้ทำหมายเรียกไปแล้ว
อยากให้ช่วยเร่งติดตามตัว
คนก่อเหตุมารับผิดชอบซ่อมค่ารถเธอหน่อยลองฟังเธอค่ะ
เลยคือแบบตึ๊ดแค่นี้แค่ทีเดียวอะตึ๊ด เออแบบไฟเขียวนะไม่ได้แบบปิดตี้เลยให้แบบตกใจคือเราไม่ได้ทำแบบนั้นเราแค่แบบเตือนว่าตึ๊ดแค่นั้นเองจริงแล้วอยากเร่งรัดอยากให้ตำรวจตามจับ คู่กรณีให้
แบบเออเขาอะทำทรัพย์สินเราเสียหายนะแล้วรถเราก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอยากให้เขาว่ารับผิดชอบส่วนเนี้ยแล้วแบบสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
เราก็ต้องมาแบบเสียประโยชน์จากการใช้รถนี่
ก็คือเราต้องมาแบบเฮ้ยเสียเงินที่แบบเราต้องไปทำงาน
เราไม่ได้ใช้รถอะไรอย่างเงี้ย
ก็เสียเวลาเถียงเสียทั้งค่าซ่อมรถเสียเวลาอีก
นะในเรื่องของการที่เธอจะเอารถอะไรอะขับไปทำงานอะ
คู่กรณีค่ะเห็นแล้วนะ
ถ้ารู้ว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจติดต่อกลับไปหาผู้เสียหายหน่อยเนอะ